นี้นะครับฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกจะเปิดฉากขึ้นในฤดูกาลใหม่นะครับ
ไปติดตามความเคลื่อนไหวบรรยากาศของแต่ละทีมที่มีการซื้อขายแล้วก็เปิดตัวทีมกันครับ
แบงคอกยูเนเต็ดเปิดตัวนักฟุตบอลในการทำศึกปี สองพันสิบเก้า นะครับ
นำโดยสี่นักเตะทีมชาติไทยชุดเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า สรวัตรเดชมิตร ปกเกล้าอนันต์
ทิสตองโดมิก้าชูนวลศรีพร้อมด้วยนักเตะมาตรประสบการณ์อย่างลีซอร์ธีรเทพวิโนไทย
แอนโทนี่อัมภัยพิทักษ์วงนะครับแล้วก็นี่ครับเดลสันโบนิยา
กองหน้าจากสุโขทัยนะครับย้ายมานี่ค่าตัวมหาศาลเลยนะครับ
ถือว่าเป็นกำลังสำคัญในฤดูการนี้ในโคต้าต่างชาติ
แปลว่าถึงเวลาแล้วที่แบงคอกยูเนเต็ดจะต้องคว้าแชมป์ติดมือให้ได้ในปีนี้
ตรงกับเป้าหมายของทีมที่ต้องการคว้าแชมป์ไทยลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้า
พิพัฒนชยาก็เป็นหนึ่งนักเตะใหม่นะครับที่มาร่วมทีมในซีซั่นนี้
รวมถึงอานนท์อมรเลิศศักดิ์นะครับคนทางขวาชุดสีขาวเนี่ยครับ
ไฮไลท์คือการเปิดตัวนะครับชุดแข่งขันด้วยก็คือชุดเย่า
สีแดงดำชุดเยือนสีขาวทองแล้วก็ชุดที่สามนะครับ
ก็คือชุดสีน้ำเงินแบงคอกเกมนัดเปิดซีซั่น
หลังจากที่ต่อสัญญากับผู้สับสนุนด้านโภชนาการ
ก็พูดถึงความพร้อมของทีมก่อนลุยศึกไทยลีกหนึ่งว่า
แต่ก็ยอมรับว่าทีมเพิ่งจะรวมตัวกันแล้วก็มีปัญหา
การบาดเจ็บของผู้เล่นนักเตะหลักอย่างธีรสินแดงดา

หรือว่าชักซันโคโยอดีตกองหน้าของบุรีรำที่
ยกเลิกสัญญากับสโมสรเป็นที่เรียบร้อย
ผนึกกำลังกับผู้เล่นที่มีอยู่คาดว่าปีนี้
จะลุ้นแชมป์กับบุรีรัมย์อย่างสนุกแน่นอนเนี่ยครับ
เซ็นสองปีอยู่ได้ฤดูกาลเดียวครับ
ด้านฟุตบอลอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาล
ทีมที่ยังอยู่ต่อครับเชียงรายยูเนเต็ดในชุดสีเขียว

ครึ่งแรกครับเชียงรายได้ประตูนำจากศิวกรเตรตระกูลนะครับ
นาทียี่สิบห้าแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ย

เชียงรายก็ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเจอกับ